คือเมื่อวานนี้มีรอบพรีลิมหรือว่ารอบคัดเลือก
สาวงามทั้งสามสิบคนเนี่ยเขาก็จะแต่งตัวสวยเนี่ยแล้วก็มาเดินโชว์ตัวแนะนำตัว
แล้วก็มีการกล่าวสุนทรพฤษเล็กน้อย
เป็นการแนะนำตัวทั้งสามสิบคนโอ้โห
เมื่อคืนนี้สะเทือนเลื่อนลั่นสนั่นโลกโซเชียลกันเลยทีเดียว
เพราะว่ามีสองคนค่ะที่พูดสปีชแล้วเนี่ย
ชาวเน็ตถึงขั้นคอมเมนต์บอกฟาดได้ฟาดอีก
เป็นพยาบาลวิชาชีพอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนี่แหละ
เธอบอกว่าตอนเธอแนะนำตัวเธอบอกว่าขอเป็นตัวแทนเสียงพยาบาลด่านหน้า
ไม่ได้อยากเป็นฮีโร่ชุดขาวแต่อยากได้สวัสดิการที่ดี
และค่าแรงที่เป็นธรรม สั้นๆแต่หนักหน่วงมาก โอ้ ครับ
มิเอะฮาราอิหรือว่ามิลินค่ะคนนี้คือพูดประเด็นการเมืองเต็มเต็มเลยนะคะ
ก็พูดเรื่องของประชาธิปไตยเรื่องความเท่าเทียมสิทธิเสรีภาพพาราดรภาพ
แล้วเธอก็มีการนี่ค่ะชูนิ้วที่หนึ่งนิ้วที่สองแล้วก็นิ้วที่สามแบบนี้นะคะ
วลีเด็ดของเธอคือถ้าการเมืองดีชีวิตของพวกเราทุกคนก็จะดี
นี่เป็นการชูสามนิ้วแบบเนียนเลยนะ
เธอเธอบอกข้อเฉยๆ ลองไปฟังค่ะเออ
คือมินขอเป็นตัวแทนเสียงของพยาบาลด่านหน้าทุกคน
จากปัญหาโควิดที่ผ่านมา
พยาบาลทุกคนนั้นล้วนแล้วแต่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพจิต
เนื่องจากการทำงานที่โอเวอร์ไทม์

คือพวกเขาเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ในการทำงาน
ถึงท่านผู้มีอำนาจทุกท่านค่ะ
พวกเราไม่ได้เป็นนักรบชุดขาว
พวกเราไม่ได้ต้องการที่จะเป็นฮีโร่
เราเพียงแค่ต้องการสวัสดิการการทำงานที่ปลอดภัย

ขอให้ผู้มีอำนาจทุกท่านหันหลังกลับมามองพวกเรา
และให้ความเป็นธรรมกับพวกเราด้วยค่ะ

มิลิน มิเอะ ฮิราอิ
มิลินเชื่อค่ะว่าเพราะประชาธิปไตยทำให้คนเป็นคนเท่ากัน
ด้วยสิทธิ เสรีภาพ และภราดรภาพ
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าการเมืองมันดี
ชีวิตของพวกเราทุกคนก็จะดีค่ะ
และนี่เป็นเหตุผลว่าทำไม
และบนเวทีแห่งนี้ได้เปิดโอกาสให้กับพวกเราทุกคน

แต่เป็นกระบอกเสียงที่ทรงพลังและมีคุณภาพค่ะ
นี่แหละค่ะ โอ้โห เฟซบุ๊กกดไลค์ ทวิตเตอร์ก็รีทวิตกันรัวๆ ไอ จี กดแชร์กันข้ามคืนกันเลยทีเดียวสนั่นจริงๆ สุดท้ายเนี่ยพี่แจ๊กกะรีนเลยต้องขอวิดีโอคอลไปสอบถามทั้งสองสาวกันหน่อยว่าอ่า

ไม่รู้ว่าแรงกระเพื่อมที่สุดท้ายจะมาถึงตัวมิน

แต่อย่างน้อยปัญหาที่มันมีอยู่อะค่ะ

แบบกล้าพูดกล้าทำกล้าคิดหนูรู้สึกไงบ้างคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณทั้งคนที่สนับสนุน
แล้วก็ขอบคุณเพื่อนหลายคนที่ก็เป็นห่วงเราเหมือนกัน
ว่าแบบแรงกระเพื่อมของเรามันจะมาทางด้านไหน
แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วมินเชื่อว่าทุกคนมีสิทธิเสรีภาพในการพูด

ทุกคนที่รับฟังนะคะขาดแค่ผู้นำที่ดีค่ะ
โอ้โหหนูพูดแบบนี้หนูไม่กลัวผลกระทบเหรอคะ

ขาดความเป็นจริงไป เราไม่ได้ใส่อารมณ์แบบรุนแรงไปกับมัน

ถือว่าก็ต้องวัดใจกันเหมือนกันนะ
เพราะว่าการที่จะเอาเรื่องการเมืองไปพูดบนเวที
ชื่นชมกับเสียงที่จะมาตำหนิติติ